เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อล้อรถจักรยานยนต์
ดึงจีวรของพระสงฆ์ที่นั่งซ้อนท้าย
เข้าไปพันกับล้อรถจนล้มลงนะครับ
ทำให้พระแล้วก็ผู้ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยปฐมพยาบาลพระบุญเลี้ยงอายุหกสิบปี
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
บนสะพานต่างระดับเขาดินข้ามมอเตอร์เวย์
ในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรีได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
มีรอยถลอกตามร่างกายหลายจุด
ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์ก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเช่นกัน

ก่อนเกิดเหตุนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กลับจากซื้อของ
และกำลังเดินทางกลับสำนักสงสันติธรรม

จีวอนเข้าไปพันกับล้อรถจนล้มลงได้รับบาดเจ็บ

ก่อนที่จะนำทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลชนบุรี

กอดร่างไร้วิญญาณของลูกสาวและลูกชายสองคน
อยู่ริมถนนปริ่มปานจะขาดใจ

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีชมพู
ถูกชนได้รับความเสียหายล้มอยู่
และมีสุนัขนอนตายในที่เกิดเหตุด้วยหนึ่งตัว

สภาพพังยับเยินอยู่ในป่าข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

และเด็กชายพนาสิริเนธอายุเก้าขวบ
ผู้เสียชีวิตกับเพื่อนวัยเดียวกันอีกสองคน
เล่นอยู่ริมถนนในหมู่บ้านทอนใหม่
ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
จู่รถเก๋งคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนสุนัขก่อนที่จะเสียหลักพุ่งตรงมาที่หนูน้อย

และชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
ส่วนอีกสองคนรอดชีวิตหวุดหวิด
ตำรวจสอบสวนนายสุวรรณพดุงเวียงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขับรถเก๋งที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก

ตรวจสอบภายในรถพบขวดเหล้าวางอยู่หนึ่งแบน

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุถูกสุนัขวิ่งตัดหน้า
จึงทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเด็กจนเสียชีวิต

ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ข้างกันที่บ้านพัก
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

กอดรูปของลูกน้อยไว้ในอ้อมอก

ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตกับคนขับรถเก๋ง
และรอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
พร้อมกับเร่งติดตามตัวผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับ
ที่ชาวบ้านเห็นว่าลงมาจากรถและอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
กล้องหน้ารถบันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่งขับสายไปมา
บนถนนบ้านตั้มป่าลานอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
และมีท่าทีที่จะเสียหลักลงข้างทางหลายครั้ง
แต่คนขับก็ประคองรถวิ่งไปตามเส้นทางได้ดังเดิม
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้น
เมื่อรถกระบะคันนี้เสียหลักตกข้างทาง
หลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าตรวจสอบพบว่า

ที่สำคัญมีอาการเมาสุราตามที่คาดการไว้
โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิต